ผมว่าส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่า
กระแสโซเชียลมันค่อนข้าง มาเรื่อยๆ
แล้วก็มีคนปั่นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้น
มีผลกระทบกับคนมากมาย
ทั้งที่เรื่องทั้งหมดมันมันไม่ได้ ผิดใคร

ผมก็รู้สึกว่าเราเป็นลูกผู้ชาย
หน้าที่ของเราคือการออกมายอมรับผิด
แล้วให้เรื่องมันจบลงไปตรงนั้น

แล้วบอกว่าเรา นอก ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มี
แต่เราแบบ เหมือนนอกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนเรา มีสาวแต่ว่าเราบอกเราไม่ได้นอกใจอะไรอย่างเงี้ยคนเลย ที่ผม บอกครับ

ก็ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการคบซ้อน

ก่อนอันนี้ก็มีของน้องคนอื่นๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันจะไม่จบ

ก็จะมีคนโยงไปคนนี้คนนู้นคนนั้นอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันหลายคนต้องได้รับผลกระทบ
ก็เป็นไปตามที่ผมโพสต์ครับผมเชื่อว่าทุกคนอ่านไปแล้วฮะ พอเรา โพสต์ไป feedback เป็นไง อย่าง เอออย่างที่เรา

นี่คือเป็นฝั่งผู้หญิงเขาขอเราหรือว่า
ไม่ครับ อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกครับว่ามันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เป็นการคุยกันแล้วก็แล้วก็
อย่างที่ผมผมบอกไปตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรกว่าว่า
เรา เราตัดสินใจร่วมกันที่จะ ลดสถานะ นะครับ
แล้วก็ให้เป็นให้เป็นแบบนั้นดีกว่า
เหมือนตัวน้องเองเขาก็ไม่โอเคกับเรา
แต่ว่าแน่นอนครับเวลามันมีมันมีกระแสโซ
เพื่อนทุกคนอะไรเงี้ยก็จะอินไปกับเรื่องที่บางครั้งมันมัน มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้
แต่ว่ากระแสพาเรื่องไปให้มันเป็นประเด็นที่ใหญ่เกินความเป็นจริง
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มันจบ จบลงไปสักทีอืม
แต่ว่าตัวยืนยันว่าสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากความเจ้าชู้หรือเรา
ก็ผมไม่ได้มีอะไรจะยืนยันไปมากกว่าสิ่งที่ผมโพสต์ลงไป
จริงๆผมเชื่อว่า เราสองคนก็ยังคงมีคิดถึงกันบ้าง
มันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆเราจะ เราจะเกลียดกันเลยหรืออะไร
ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะทำแบบนี้ ก็ให้เป็นแบบนี้ไปก่อน
ส่วนวันข้างหน้าเป็นยังไงอันนั้นผมยังไม่ทราบครับ
เสียดายเวลาไหมครับอองตวนเพราะเหมือนคู่เราจริงๆนะเป็นคู่ที่ดูหวานมากๆ
ไม่น่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ได้อะไรเงี้ยครับไม่
ไม่เสียดายเวลาครับ เราเรามีความสุขตลอดห้าปีที่ผ่านมา
กระแส หรอก จะ ต่อไปจะต้องเป็นนางเอกอีกไหมฮะหรือว่าเป็น ไม่ไม่ไม่ไม่ได้คิด

เรา เรา อะ ฮะ แล้ว อืม กลับไป แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด คือ
คือมันมันไม่ใช่ว่ากลับไปแก้ไขอะไรเรา
เรา ต่างคนต่างรู้ว่าปัญหามันคืออะไร
แต่เราก็ยอมรับเต็มปากว่าเราก็คือฝั่งเราเป็นฝ่ายผิดถูกไหมฮะ คือ
คืออย่างอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกอะว่า
ว่าในการ พอคนสองคนมันมันจะเลิกกัน
มันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ผิดหรือที่ถูก
มันจะต้องเป็นการคุยกันระหว่างสองฝ่าย
ว่ามันทั้งสองคนมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ตกลงกันว่าแบบนี้
โอเคเราโอเคเขาไม่โอเคเราไม่โอเคเขาไม่โอเค
มันมีบ้างแต่ว่าในเรื่องที่ผมชี้แจงก็เป็นไปตาม

นอกใจน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่า เข้าใจว่าอองตวนอะนอกใจ
เออเพราะว่า การที่โพสต์ไปมันไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นแบบ เออ
แต่ว่าผมเชื่อว่าสำหรับผมและเขาสองคนมันชัดเจนแล้ว
ก็แค่นั้นผมก็โอเคแล้ว
กลัวไหมคะว่าตอนนี้พอข่าวของเรามันแรงขนาด
แล้วมันทำให้แบบสาวคนใหม่ที่จะเข้ามาคุยกับเรา
เราจะไปจีบเขาอย่างเงี้ยเขาจะกลัวเราไปเลย
ไม่ไม่ อะไรเงี้ย เพราะว่า มันมันไม่ชัดเจน มัน นอกเออเพราะ ว่า การที่โพสต์ไปมันไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นแบบ อันเนี้ย คือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าออง ตวนอะนอกใจเออเข้าใจว่าอองตวนอะ นอกใจมันเลย เป็นกระแส อืมแต่ว่าผมเชื่อว่าสำหรับผมและเขาสองคนมัน

เขาอย่างเงี้ยเขาจะกลัวเราไปเลย ไม่ไม่กลัวครับอ่า ลูก

แต่ว่าถ้าถามว่าในวันนี้จะกลับไปคบไหม
ตอนนี้คงคงจะยังไม่ใช่ อืมในฐานะ
อยู่ด้วยกันมาห้าปีเรามีอะไรเป็นห่วงน้องไหมฮะ?
เป็นห่วงทุกเรื่องครับ เป็นห่วงทุกอย่างครับ
โอเคขอบคุณครับ